สาวสวยเหมือนกันนะคะสำหรับมินพีชยานั่นเองค่ะปกติค่าตัวในการรับรีวิวสินค้าโฆษณาต่างๆเนี่ย
หกเจ็ดหลักนับนิ้วกันไม่ถ้วนแต่มาคราวนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนค่ะ
มินพิชยาใจดีมากเลยนะคะงานนี้บอกเลยว่าใครอยากจะให้รีวิวสินค้าอะไรจัดมาเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าเธออยากจะได้งานนะคือเธอเนี่ยอยากจะช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เดือดร้อนนั่นเองค่ะ
โอ้โหเธอสุดยอดน้ำใจเลยนะคะไม่คิดสตางค์เลยแต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะคะ
มีข้อแม้นิดนึงมีนบอกว่าเล่าผลกระทบมาให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวเธอจะพิจารณาตามความเหมาะสมออกตัวไว้นิดนึง
น้องบอกว่าอาจจะไม่ได้รีวิวให้คุณพี่ครบทุกร้านนะแต่จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
โพสต์เสร็จปุ๊บโอ้โหร้านค้าออนไลน์พุ่งไปหามินพิชยาเลยค่ะ
แล้วน้องเองก็มีการเปิดรีวิวสินค้าจากทางร้านรัวเลย
ไม่ใช่ว่าถ่ายรูปลงธรรมดานะใส่ให้ทุกชุดนะคะทั้งกระโปรงกระเป๋าก็ถือให้
รองเท้าของกินเธอรีวิวให้หมดเลยค่ะรวมไปถึงหน้ากากผ้านะคะ
เป็นหน้ากากเป็นหน้ากากอนามัยเอาไว้ใช้แบบใส่กันเนี่ยคุณดูสิ
ลายน่ารักมินทำให้หมดเลยรีวิวให้จัดเต็มอย่างที่เห็นเธอไม่ได้แค่มาโพสต์
ใส่ใช้เองด้วยแล้วบางรายการเนี่ยถ่ายเป็นคลิปให้ด้วยนะซึ่งถ้าเป็นปกติอย่างที่บอกไป
ระดับมินพีชยานางเอกแถวหน้านะจ๊ะราคาไม่ธรรมดาแต่งานนี้มินพีชยาไม่คิดสตางค์สักกระบาทเดียวค่ะ
โอ้โหสุดยอดนี่แหละค่ะเขาบอกว่าใครถนัดแบบไหนใครสะดวกแบบไหนช่วยกันได้ช่วยกันนะคะ
แล้วก็เราจะได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าแน่นอนว่าไม่ได้เปิดหน้าร้าน
ขายอาจจะลดยอดขายไปนิดนึงและส่วนการค้าออนไลน์เนี่ยบางทีหลายคนบอกว่าวิกฤตแบบนี้ไม่รู้จะซื้อแล้วใส่ไปไหน
ใส่อยู่บ้านค่ะถ่ายรูปให้อารมณ์เรามันชุ่มหัวใจมากขึ้น
ถูกต้องค่ะเห็นไหมวิกฤตอย่างแบบนี้ก็ยังมีโอกาสเนี่ยพรีเซนเตอร์ระดับประเทศของเราอย่างมินพีชญายังออกมารีวิวให้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ